เดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติบนทางหลวงหมายเลข สิบสอง กันต่อค่ะ ซึ่งระหว่างการเดินทางเราก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศแมกไม้และเมฆหมอก บนยอดเขาตลอดสองข้างทางเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงร้านที่สองกันแล้ว จะเป็นอะไรไปชมกันค่ะ
หลังจากที่เราไปชิมขนมจีนลมเก่าเป็นที่ร้อยนะครับเราก็เดินทางตามเส้นทางหลวงหมายเลขสิบสองมาเรื่อยๆนะครับ
แล้วเขาก็สะสมความรู้ความสามารถทั้งหมด กลับมาที่ประเทศไทยบ้านเกิดของเขาที่จังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับ เพื่อมารังสรรค์เมนูสุดอร่อยให้กับคนไทยได้ทานกันนะครับ
เชฟเจ้าของร้านมีประสบการณ์การทำอาหารจากประเทศฝรั่งเศส แต่ทำไมถึงได้ไปทานเมนูผัดไทยที่ร้านนี้กันล่ะคะ เนี่ยงงไปหมดแล้วฝากให้น็อตเคลียร์ให้ที
ข่าวมาว่าเชฟที่เนี่ยมีประสบการณ์ทำงานที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถึง สิบห้า ปี คุณไปอยู่ที่ฝรั่งเศสได้ยัง ครับผม
ไงคุณไปทำอะไร ครับอืมค่อนข้างจะดื้อ แล้วไปอยู่ที่ฝรั่งเศสกับคุณอา อยู่ที่เมืองปารีสเลยนะครับ

คือง่ายถูกเขาเรียกเนรเทศออกจากบ้าน

ตอนมาอยู่ฝรั่งเศสนี่ไปทำอะไรไปเรียนหรือว่าไปทำงานเลย

อาหารไทยกับฝรั่งเศสอย่างละครึ่ง

แล้วคนฝรั่งเศสเขามีมุมมองในการมองอาหารไทยอย่างไร
อาหารไทยในฝรั่งเศสค่อนข้างจะเป็นที่นิยมนะครับ
เราต้องมีการปรับอะไรมาให้ถูกปากเขา

เผ็ดได้แต่นิดหน่อย ครับผม อ่า
ที่สำคัญเวลาเราไปทำอาหารไทยที่ต่างประเทศเนี่ย
แน่นอนสิ่งหนึ่งที่หายากมากคือวัตถุดิบ

หรือว่าเปลี่ยนแปลงสูตรอย่างไรให้ได้รสชาติอาหารไทยแท้
ก็คือจะใช้วัตถุดิบที่มันใกล้เคียงกับของไทย
เพื่อให้ให้สะดวกในการจัดหาวัตถุดิบ
เมนูยอดนิยมของชาวฝรั่งเศสที่ชอบทานคือเมนู

อันนี้กลับมาที่เมืองไทยเนี่ยมาอยู่ที่ร้าน
เราก็เอาสูตรเดิมที่เราทำที่ฝรั่งเศสมาขายที่นี่เหมือนกัน

เอาละอยากจะรู้แล้วล่ะว่าผัดไทยที่ทำขายที่ฝรั่งเศส
มันมีสูตรและส่วนผสมอะไรให้ได้รสชาติผัดไทยแท้

ครับผมได้ครับเชิญครับ
ถุดิบในการทำผัดไทยก็ไม่ใช่น้อยนะคะเนี่ย
แล้วเชฟเอกของเราจะมีวิธีการประยุกต์ส่วนผสม
เพื่อใช้ในประเทศฝรั่งเศสยังไงบ้าง

เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับ
เรามาดูส่วนผสมการทำผัดไทยให้ฝรั่งกิน

ให้เราไม่มีวัตถุดิบที่ครบคันเวลาอยู่ต่างประเทศ
เรามีวิธีพลิกแพลงอะไรได้บ้างนะครับผม

ส่วนผสมก็จะมีเป็นหอมแดงนะครับผม

แล้วก็กุ้งแม่น้ำนะฮะจะใช้กุ้งจากฟาร์มประจำนะฮะ ครับ

แล้วก็ถั่วนี่ กุ้งแม่น้ำเลย ใหญ่มาก
ถั่วเราจะใช้เป็นถั่วลิสงคั่วเองนะครับผม
เต้าหู้เช่นกันนะฮะกุ้ยช่ายแล้วก็จะเราจะดัดแปลงนิดนึง
จะใช้เป็นผักแครอทแล้วก็ต้นอ่อนทันตะวันฮะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวชูโรงหรือว่าเป็นวัตถุดิบของ
ที่หาซื้อได้ในเขาค้อนะฮะก็คือเป็นกะหล่ำปี

เพราะว่าเราอยากจะให้รู้ว่าที่เขาค้อมีอะไรดี

เส้นนี้ก็จะใช้เป็นทางร้านที่สั่งประจำ

ซอสผมจะเป็นสูตรทางฝรั่งเศสเลยครับ
ซึ่งทำให้ฝรั่งที่นู่นทานนะครับผม
ก็จะมีเป็นน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็เป็นน้ำส้มสายชู
ผัดไทยจะอร่อยหรือไม่อร่อยนอกจากวัตถุดิบจะต้องครบครันแล้วเนี่ย
เทคนิคการผัดก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ
วันนี้เชฟเอกเลยจะมาโชว์เทคนิคให้ดูว่า
การทำผัดไทยให้อร่อยมัดใจชาวต่างชาตินั้นจะเป็นยังไง

แล้วก็หอมแดงครับผม หอมแดงหอมแดงไปผัดก่อน

นี่เอาไปทอดให้กรอบนะ
แล้วก็ใส่ไข่เป็ดนะฮะแล้วก็จากนั้นก็เส้นครับผม
เส้นเลยนะฮะเอาละฮะใส่เส้นเข้าไปครับ
แล้วก็เร่งไฟ ใช้ไฟแรงเร่งไฟแรงเลยผัดให้เข้ากัน
ครับผมมันก็ใช้น้ำซุปนะฮะใส่น้ำซุปไปหน่อยนึง
น้ำซุปใส่น้ำซุป เส้นจะได้นัวๆหน่อยนะครับ
น้ำตาลน้ำปลานะครับแล้วก็เป็นน้ำส้มนะครับ

ถ้าใช้ไฟแรงตลอดก็เส้นจะไหม้

เพื่อจะได้ให้น้ำซอสของผัดไทยเข้าไปในเนื้อกุ้งด้วยนะครับผม

หลังจากนั้นก็เป็นกุ้ยช่ายครับ

ใส่ไปเลยโอ้โห

เสร็จเรียบร้อยแล้วผัดไทยไปกินกัน
ฝีมือสุดยอดเชฟจากฝรั่งเศสเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถึงตาสุดยอดนักเล่าเส้นของเราได้ลิ้มลองกันบ้าง
รสชาติจะเป็นยังไงลุยเลยค่ะเฮียน็อตพวกเราเนี่ยเริ่มหิวแล้ว
เอาละครับนี่แหละครับพร้อมจะชิมผัดไทยแล้วนะครับผมนี่สูตรฝรั่งเศสเลย
เอามาเปลี่ยนมะนาวก่อนเนอะ ผัดไทยกุ้งใหญ่มีชื่อภาษาฝรั่งเศสไหมครับ ครับผม
ชื่อภาษาฝรั่งเศสนะ อันนี้จะเป็น Viennoiserie Pâté avec crevettes ครับ ยาวครับ นี่ วันเน เซนเดอรี โอ้ยาวจังอีกทีจิ

ข้นเป็นผัดไทยเลยไม่น่าเชื่อไงว่าเราไม่ได้ใช้ส่วนผสมที่ถูกต้องผัดไทย
แต่เราสามารถปรุงรสออกมาจนมันเหมือนผัดไทยมากจานหนึ่งเลย
ครับผม นี่คือความสามารถของเชฟจริงนะครับที่รู้จักเอาวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นเนี่ย
มาปรับให้เข้ากับเมนูต่างชาติได้ครับผมนะครับผมพูดถึงร้านกันบ้างดีกว่า
เลอขวดทำไมต้องเลอขวด ครับผมเลอจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับผม
แปลว่าเป็นที่หนึ่งนะครับ อ่า ขวดนี้จะเป็นอาชีพแรกของอากงนะฮะ
คือแกมาจากเมืองจีนนะครับผมแล้วก็มาทำอาชีพแรกคือการรับซื้อขวดเก่าของเก่า
จนชาว บ้านแถวนั้นตั้งฉายานามให้แกว่าเป็นเถ้าแก่ขวดครับ อืม
ขวดขายอาหารอะไรบ้าง เรือขวดจะขายอาหารหลากหลายนะครับผม
หลากหลายสไตล์มีทั้งสเต็กพิซซ่าแล้วก็จะมีอาหารไทยอีสาน
รวมทั้งกาแฟสดด้วย ครบทุกอย่างเลยครับผม
เปิดมากี่ปีแล้ว ก็ที่นี่เปิดมาสามปีแล้วนะครับผม
เป็นยังไงบ้างผลตอบรับ ผลตอบรับโอเคนะครับ
ก็ดีนะฮะ โดยเฉพาะผัดไทย ก็ดี
นี่จะเป็นหนึ่งในเมนูต้องห้ามพลาดของทางร้านครับผม นี่
ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่มาก็จะสั่งผัดไทยสักส่วนใหญ่

คิดว่าคงถึงจุดอิ่มตัวแล้วมั้งครับ เพราะเราก็เลื่อนจากผู้ช่วยแล้วก็มาเป็นเชฟ
จนทางร้านนี้ได้รับรางวัลอาหารดีเด่นมาติดต่อกันหลายปีแล้ว
ฝีมือเราเนี่ยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับผม
อยู่ที่นู่นมาเป็นเวลาสักสิบห้าปีก็ อืม
นึกคิดถึงบ้านแล้วครับอยากกลับมาอยู่เมืองไทย กลับมาอยู่บ้าน
มาเปิดร้านที่เพชรบูรณ์บ้านเกิดตัวเองครับโอเค

จะตั้งอยู่ที่ถนนหมายเลข สิบสอง

จะมาถึงสามแยกแคมป์สน

ชัดเลยร้านแต่งน่ารักสไตล์บ้านบ้านอบอุ่นหน่อยหน่อยนะครับ

เปิดปิดก็ประมาณสิบโมงนะครับถึงสามทุ่ม

มีวันหยุดจะเป็นวันพุธนะครับเป็นวันหยุดของทางร้านนะครับ
นี่เป็นเพียงหนึ่งในห้าเมนูเด็ดประจำตัวเชฟเอกเท่านั้นนะคะ
ที่ร้านยังมีเมนูเด็ดอีกเพียบ
ใครที่มีโอกาสเดินทางไปเขาค้อด้วยเส้นทางหลวงหมายเลขสิบสอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น็อตครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมได้ครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ

ฟังจะมีเมนูเส้นเด็ดนะครับ
แถมอร่อยด้วยที่คุณผู้ชมสามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ
วันนี้เรามีเมนูอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมครับ

ไก่ม้วนสะเต๊ะซอสครับ
ก่อนอื่นเลยเราก็จะเตรียมพวกไส้ก่อนครับ
ที่เห็นอยู่นั่นก็จะมีแครอทแล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งที่ต้องลวก
เราจะใช้อกไก่นะครับเอามา

ก็คือเป็นอกไก่ทั้งชิ้นเราแร่ครึ่งหนึ่งแล้วก็แบะมันออกมา

อันนี้คือลูกผักชีแล้วก็มียี่หร่าข่าแล้วก็ตะไคร้

จากนั้นก็ใส่ขมิ้น น้ำตาลฮะเกลือนิดหน่อยที่ขาดไม่ได้ ผงกะหรี่

ไม่ว่าจะต้มผัดแกงหรือว่าใช้หมักก็ได้นะครับ

เท่านี้ก็จะได้เนื้อไก่ที่มีกลิ่นหอมเนื้อนุ่ม
ทานแล้วเนี่ยแทบจะละลายในปากเลยล่ะครับ
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้นะครับเราใช้ในปริมาณน้อยครับ
เราเลยใช้กระป๋องเล็กที่ใช้ง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น
เพราะว่ามีฝาเปิดพร้อมใช้ได้เลยครับ

วางข้างล่างมาข้างบนแล้วเราก็ทุบให้มันเป็นแผ่นบางอย่างนี้ อือฮึ
แล้วก็มีพริกแกงแดงนะอย่างละเท่ากันนะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ

ตาลปี๊บอันนี้น้ำมะขามเปียกนะครับ
แล้วตอนนี้นะครับพริกแกงมันก็หอมแล้วนะครับ
และเพื่อเพิ่มความเข้มข้นกลมกล่อมนะครับ
ผมก็จะใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไปครับ
นี่เรียกหานมข้นจืดคาเนชั่นนะครับ

ข้างในมันก็เรียกว่าสุกแล้วนะแล้วมัน

มันเนื้อไก่เนื้ออกไก่มันก็จะนุ่มกว่าปกติพี่
แล้วเราก็แค่เอามาทำสีให้ได้สวยงาม

เป็นเนื้อไก่ที่แบบนุ่มนะ

และยิ่งจิ้มกับน้ำสะเต๊ะที่รสชาติเข้มข้น

สัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับว่าเชฟจะมีเมนูอะไรเด็ดมาฝากเราอีกนะครับ

แต่ว่าวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอตัวไปทำภารกิจลับกันก่อนครับ

ภารกิจการจัดการเมนูจานนี้ให้หมดไงครับเชฟ

มาเราเริ่มกันเลยดีกว่า
ลับไม่ให้คุณผู้ชมเห็น ส่วนช่วงหน้ามีพาสต้าอร่อยๆและบรรยากาศสวยๆมาฝากกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนล่ะ